ช่วงนี้มีเรื่องของความสุขมาฝากคุณผู้ชมแล้วกันนะเป็นเรื่องของโชคลาภ
ใครจะขออะไรก็ขอเราพาไปไหว้ไอ้ไข่แล้วกันนะฮะ
เพราะว่าหลายคนกำลังนิยมชมชอบกันอยู่นะครับ
กระแสไอ้ไข่วัดเจดีต้องบอกว่าฉุดไม่อยู่นะ
เขาก็ให้โชคกับคนที่ไปขอหลายคนเหมือนกันนะฮะ
เอาไปพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลฉลองนะอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
นะกลายเป็นที่เริ่มสายศรัทธาของผู้คนแล้วครับโอ้นี่ฮะนะหลั่งไหลกันไปครับ
นะฮะไปเที่ยวนะฮะวัดเจดีไปกราบไหว้สักการะรูปปั้นไอ้ไข่
ส่วนใหญ่ก็จะบนบานเรื่องของเงินเงินทองทองเรื่องหน้าที่การงานก็ว่ากันไป
โชคลาภมันก็แถมท้ายพ่วงกันไปแหละครับทำให้ที่พักทุกแห่งในนครศรีธรรมราชนะ
มันมีแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะฮะก็ถูกจองเต็มไปเกือบหมดติดต่อกันหลายวัน
แล้วโดยเฉพาะสุดสัปดาห์นี้อีกอะนะแต่ว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาคึกคัก
เพราะว่าแน่นอนพรุ่งนี้ก็วันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะร้านอาหารก็คึกคักเหมือนกันครับ
สายการบินก็มีบินตรงจากดอนเมืองไปลงที่นู่นจองเต็มหมดเหมือนกัน
ทำให้บรรยากาศก็คึกคักนะฮะเขาบอกว่าโอ้โหมันเหมือนยุคที่จตุคามรามเทพกำลังคึกคักช่วงนั้นนะคุณ
โอ้โหช่วงนั้นนี่เอาจริงเหยียบกันตายเลยนะ
รถติดยาวเหยียดไปหมดเลยนะส่วนที่ เนี่ยที่เห็นกันอยู่เนี่ยเขามีการแจกนะฮะ
เขาบอกว่าเป็นรุ่นยอดทรัพย์หกสิบสี่นะฮะเป็นเหรียญไอ้ไข่วัดเจดีนะ
ก็เปิดให้จองกันไปตั้งแต่สิบหกสิงหาคมจนคนก็ไปแน่นวัดเลยจนเกิดความวุ่นวายจำได้ใช่ไหมฮะ
สุดท้ายต้องยกเลิกการจองการแจกกันไปซึ่งก็จะมีการเปิดจองรอบใหม่
ว่าจะเปิดจองทางออนไลน์แล้วกันเพื่อแก้ปัญหาเรื่องของคนมาเยอะแยะมากมายนะฮะ
ส่วนใครได้บัตรคิวไปแล้วก็ยังมีสิทธิ์เหมือนเดิมนะฮะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่วัดเจดีเอามาฝากกันนะครับ
ส่วนที่วัดหัวกระบือซอยเทียนทะเล สิบเก้า บางขุนเทียนชายทะเลครับแขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกรุงเทพก็มีการจัดพิธีบวงสรวงไอ้ไข่เหมือนกัน นะก็มีการเชิญพระ
บใบไม้เจ็ดสามแปดสี่กรุงเทพเดินทางเข้ามา
ชาวบ้านก็ปรีเข้าไปรับท่านครับนะฮะให้ท่านลูบหัวแล้วก็ขอถ่ายรูปกับรถของท่านด้วย
พอเริ่มพิธีครับหลวงปู่เดือนชัยก็เจิมหน้าผากของไอ้ไข่ทั้งเจ็ดองค์
บางองค์นั้นหลวงปู่เดือนชัยก็ได้ใช้ปากเจิมด้วยครับคุณผู้ชม
ที่บริเวณรอบเอวจากนั้นก็มีการหยดน้ำตาเทียนลงไปในอ่างน้ำมนต์
ปรากฏอะไรต่างนานาขึ้นมาเป็นน้ำตาเทียนอย่างเด่นชัด
ประชาชนที่ไปก็ขออนุญาตไปดูอ่างน้ำมนต์ต้องเรียกว่าตุ่มน้ำมนต์สิ
เพราะมันใหญ่ขนาดนี้นะคนก็ไปส่องดูก็ตามที่คุณผู้ชมเห็นแล้วกันนะครับ
ส่วนที่วัดสว่างอารมณ์นะฮะแควอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ
ในช่วงใกล้ถึงวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลแน่นอนนะครับ
ประชาชนก็ไปไหว้ขอพรกันรวมทั้งขอโชคลาภด้วยนะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดกันแน่นเลยนะฮะ

นะฮะคุณผู้ชมครับมีนักธุรกิจชาวสิงคโปร์คนหนึ่งเขาเนี่ยนำของไปถวายนะฮะ
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมที่ผ่านมาเพราะว่าอะไร
เขาได้จากกุมารกุมารทองน้องก้าวเลิฟแล้วก็ไปถูกอยู่สิงคโปร์นู่นครับ
แล้วก็กลับมาถวายของแก้บนกันไป
ขณะที่นักแสดงสาวคุณโบนัสบุญธริกาแล้วก็นักร้องหนุ่มคุณปาร์คพัทรพงศ์ก็แวะไปทำบุญ
ด้วยนี่สองท่านนี้ฮะก็ไปขอโชคลาภจากไอ้ไข่ด้วยแล้วก็
มีการจุดประทัดเพื่อความเป็นสริมงคลนะจุดปั้งปั้งปั้ง
พอมันถึงอันสุดท้ายมันก็ปึ้งออกมามันก็จะมีเลขห่าง
ประทัดเนอะนะฮะเขาก็เอาเนี่ยฮะเอามาโชว์ให้เราเห็น
แบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่นำมาฝากคุณผู้ชมใน